ส่วนการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียถือว่าเข้มข้นนะครับ
ตัวแทนของไทยการท่าเรือจะลงแข่งขันในวันนี้
ขณะที่สุภวุฒเถื่อนกลางครับดาวยิงของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจากทีมชนบุรีเนี่ยนะครับ
ก็หวังจะระเบิดฟอร์มเก่งให้กับแบงค์ออฟเบรุส
แชมป์ฟุตซอลลีกของเลบานอนหลังจากถูกยืมตัวจากชนบุรีไปร่วมงานในการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
เฉพาะกิจซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับ
ก็จะเริ่มแข่งวันนี้ถึงสิบเจ็ดสิงหาคมที่บางเกาะอารีน่าหนองจอกเจ้าอาร์มนะครับ
ที่ยิงประตูให้แบงค์ออฟเบรุษได้แล้วในเกมอุ่นเครื่อง
จะประเดิมครับในการช่วยทีมเกมแรกในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียกลุ่ม สี่

เขาก็ติดต่อมาทางจะติดต่อมากับทีมสโมสรชลบุรีเพื่อยืมตัวเราไปเล่นครับ
ก็ตอนนี้ก็มีความพร้อมครับที่จะไปช่วยให้กับแบงก์ออฟเบรุตจากเลบานอนอย่างแน่นอนครับ
ยืมตัวไปเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
แล้วก็จะโชว์ความสามารถตัวเองออกมาให้ได้ครับ
เพราะว่าปีนี้เราก็ยังไม่ top form เท่าไหร่ครับ
ผมก็จะเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาให้ได้ครับ

มั่นใจนะครับว่าจะเก็บสามคะแนนแรกได้ครับ